ต้องบอกว่างานพิธีกรไม่มีพร่องเลยจริงค่ะสำหรับพี่รถเมย์คนึงนิด ใช่แล้ว
เราคนนี้นะคะแต่ใครที่คิดถึงงานละครของพี่รถเมย์แล้วก็ฟังทางนี้ดีจ้า
เพราะชีบอกว่าตอนนี้เนี่ยกำลังถ่ายทำอยู่นะคะคาดว่าปีนี้ได้ออนแอร์แน่นอน
แต่จะมีสีสันตบจูบตบจูบสนั่นจออีกหรือเปล่าอยากจะให้รอชมกันนะจ๊ะ
ส่วนข่าวว่าหน้าร้อนนี้รถเมย์มีเรื่องให้แฮปปี้สุดๆเพราะธุรกิจกำลังเดินหน้าไปได้สวยขายดี
เป็นเทน้ำเทท่าเพราะอะไรไปฟังกันจ้า
ตอนนี้ก็ถ่ายละครอยู่นะคะหนึ่งเรื่องก็เรื่องปาฏิหาริย์กาลเวลาค่ะ
น่าจะได้ชมกันภายในปีนี้แน่นอนเลย มันเป็นละครแบบน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊ก
ผสมดราม่ากุ๊กกิ๊กกับดราม่าผสมกันน่ารักมากกว่า
มีแต่คนถามถึงเรื่องละครมากค่ะแบบว่าช่วงนี้ไม่มีละครเหรอ
ไม่ได้ถ่ายละครเหรอมีนะคะปีนี้ถ่ายอยู่นะคะ
จะได้ชมกันแน่นอนค่ะช่วงนี้ก็ขายผลิตภัณฑ์ของเราอยู่
ก็ตอนนี้ก็วางจำหน่ายในแบบห้างสรรพสินค้าหลายที่แล้วค่ะ
ก็ฝากอุดหนุนด้วยนะคะฮูก้ากระดาษทิชชู่เปียกของเราค่ะ
ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่าแบบหลายคนกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ก็ทำโปรโมชั่นดีๆ ดังนั้นเนี่ยเวลาใช้แล้วมันก็จะแบบเย็นสบายเหมาะกับหน้าร้อนแบบนี้ด้วยนะคะ